เพื่อนกันเป็นแก๊งนักดับเพลิงนี่แหละนั่งทานข้าวอยู่ในร้านอาหารเดียวกัน
มีเพื่อนคนนึงค่ะเดินเข้าไปในร้านถือปืนไปข้างหลังด้วย
พอเดินเข้าไปเสร็จปุ๊บเห็นหน้าเพื่อนกระหน่ำยิงเข้าไปเนี่ยร่วมยี่สิบนัด
เพื่อนตายไปสองศพนะคะแล้วกล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมดเลยค่ะ
เป็นกล้องวงจรปิดแบบบันทึกเสียงด้วยเนี่ยจะเห็นว่าเพื่อนที่นั่งอยู่ข้างหน้าร้านอะ

เขาเรียกเนี่ยเดินเข้าไปในร้านแล้วถือปืนมาด้วยบอกเฮ้ยเหลิมเหลิม
ร้านนี้คือร้านสวนอาหารบ้านเย็นในอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
มือปืนชื่อว่านายเฉลิมนะคะส่วนเหตุการณ์นี้เนี่ยมีเพื่อนนักดับเพลิงนั่งอยู่ในร้านประมาณยี่สิบคน
เสียชีวิตไปสองคนซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นการตั้งใจยิงแค่สองคนนั้นไม่ใช่การกราดยิง
ผู้ตายคือนายธนสิทธิ์อยู่เหมาะเป็นพนักงานดับเพลิงเทศบาลตะบนกุยบุรีนะคะ
โดนยิงเข้าศีรษะและลำตัวเนี่ยหกนัด
อีกคนนึงคือนายผู้ชงแสงใสข้าราชการเทศบาลแห่งหนึ่ง
โดนยิงเข้าที่ลำตัวและศีรษะสิบนัดเสียชีวิตทั้งคู่ค่ะ
วันนี้พนักงานสอบสวนสภ.กุยบุรีพร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่เลยนะคะ
ไปที่ร้านเกิดเหตุลักษณะร้านเนี่ยมันจะเป็นเหมือนซุ้มเนี่ยค่ะ
ไปถึงก็เห็นกองเลือดที่พื้นกองใหญ่สองกอง มีปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่ยี่สิบเอ็ดปลอก
มีเศษหัวกระสุนปืนบางส่วนตกกระจายเกลื่อนเลยนะคะพลตำรวจตรีวันชัยธาร
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดประจวบคิริขันบอกว่า
สอบสวนพยานเบื้องต้นแล้วปมเหตุน่าจะมาจากการทะเลาะกัน
เพราะว่าทุกคนเป็นเพื่อนกันทั้งมือปืนและคนตายและคนที่นั่งอยู่ในร้านนั้นเป็นเพื่อนกันหมดค่ะ
คือเขาบอกว่าทะเลาะกันแบบค้างคามาเดือนนึงแล้ว
ทะเลาะกันตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วมันยังตกลงแก้ปัญหากันไม่ได้
วันเกิดเหตุเนี่ยกลุ่มของนายเฉลิมมือปืนกับกลุ่มของผู้ตายเนี่ยมาทานอาหารที่ร้านเดียวกัน
เฉลิมมือปืนมาถึงก่อนตอนทุ่มเศษ
หลังจากนั้นนายผู้ชงผู้ตายก็เดินทางมาถึงแล้วก็ไปนั่งโต๊ะเดียวกันกับนายเฉลิม
แล้วก็มีนายธนสิทธิ์ผู้ตายอีกคนนึงแล้วก็เพื่อนๆอีกประมาณ สี่ห้า คนตามมาก็นั่งโต๊ะเดียวกัน
ตกดึกนายผู้ชงกับนายเฉลิมทะเลาะกันค่ะ
อยู่นายเฉลิมก็ขับรถออกจากร้านไปเลยก็นึกว่าเออคงจะทะเลาะกันโมโหกลับบ้านไป ค่ะ
เฉลิมย้อนกลับมาอีกครั้งพร้อมกับปืนและคราวนี้เดินดุ่มๆเข้าไปแบบมีเป้าหมายเลยเดินไปที่โต๊ะผู้ตายที่นั่งอยู่กับเพื่อน
แล้วจ่อยิงนายผู้ชงกับนายธนสิทธิ์เกือบยี่สิบนัดอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงปืนอะแล้วเขาก็หลบหนีไป
เบื้องต้นตำรวจนำตัวสาวเสิร์ฟร้านอาหารสองคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุไปสอบสวนหาสาเหตุการยิงกันอย่างละเอียดอีกครั้งแล้วนะคะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังขออนุมัติหมายจับจากศาลจังหวัดประจวบเพื่อติดตามจับตัวนายเฉลิมคนก่อเหตุค่ะ